ใครเคยไปเที่ยวปารีสฝรั่งเศสแล้วขึ้นรถแท็กซี่กันบ้าง
ประสบการณ์การขึ้นรถแท็กซี่ที่นั่นเนี่ยเป็นยังไง
ประทับใจไหมบริการดีไหมรถดีไหม

ว่าขูดรีดผู้โดยสารนักท่องเที่ยวคนไทยไปปารีสนะคะ
แล้วก็เจอเข้ากับตัวต้องกลับมาโพสต์เฟซบุ๊กเตือนภัยกัน
เฟซบุ๊กเนี่ยใช้ชื่อชาคริสธนชาติโยธิน
ขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดเพราะว่าชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ
เขาโพสต์เล่าเลยบอกว่าไปเที่ยวกรุงปารีสฝรั่งเศสเป็นครั้งแรก ครับ
เจอแท็กซี่ขูดรีดค่าโดยสารไปกว่า สองร้อย ยูโรค่ะเนี่ยโชว์ให้เห็นแบบนี้เลย
ยูโรถ้าตามในแอปพลิเคชันเขานะ Use your app?
คูณ เข้าไปสิ เก้าพัน กว่าบาท เกือ บ ห มื่นนะคะ From Android app there's the you can adjust it or what? What? It didn't say that it it is two hundred something euro, no man. Yes. So taxi and Paris is by meter. This crazy.
คือคนไทยก็ถามว่ามิเตอร์ของคุณมันจริงหรือเปล่า
ทำไมราคามันแพงจังที่เขาเช็คมาจากโรงแรมเอ่อ
สนามบินไปโรงแรมเนี่ยมันไม่ถึง
มัน สามสิบเจ็ดสิบ ยูโรประมาณนี้เองแต่เนี่ยล่อเข้าไป สองร้อย
คนขับแท็กซี่ก็บอกว่าคุณเดี๋ยวก่อนนี่ผมไม่ได้คิดเองเนี่ย
เห็นเห็นอยู่ในตัวเลขเนี่ยมันมาจากแอปเนี่ยมันคือมิเตอร์ไม่
ไม่ได้อุปโลกตัวเลขขึ้นมาเอง
ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าเขาก็เริ่มต่อรองกันแล้วเพราะรู้สึกว่าเอ้ยที่หาข้อมูลมา สามสิบ กิโลเมตรเนี่ยมันจะทะลุเข้าไป สองร้อยสี่สิบเจ็ด ยูโรได้ยังไง มันแพงเกิน มั่นใจว่า ครับ
โดนโกง จะไม่จ่าย เริ่มต่อรองราคากันเริ่มคุยกันจะไม่จ่าย คนขับรถล็อกรถไม่ให้ลงเลย
โวยวายทะเลาะกันอยู่ในรถนี่แหละค่ะแล้วก็คนขับก็ขับไปด้วยนะ
คนไทยก็บอกว่าให้จอดให้จอดก็ไม่จอดคุณผู้ชม
นี่เขาไม่มีมิเตอร์เหมือนบ้านเราใช่ไหมครับมิเตอร์เขาอยู่ใน
เป็นแอปพลิเคชันใช่แต่จะบอกว่าก็คือคนไทยเองเนี่ยเขาก็เนี่ย
เขาหา Google Map มาเขาหาข้อมูลเวลาไปเที่ยวอะ
ก็ถูกต้องใช่ไหมก็เหมือนกับเราเสิร์ชข้อมูลว่า
เราจะจากนี่แล้วไปปักหมุดอีกที่หนึ่งระยะทางเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่เขาจะมันก็คำนวณเงินไง
หาข้อมูลมาแล้วแต่เนี่ยมันทะลุเกินไปตั้งกี่เท่า
ทำไมของแท็กซี่กับเราไม่เท่ากัน นั่นน่ะสิ
นี่คือจังหวะที่ไม่ใช่จังหวะออกจากสนามบินนะคะ
นี่ทะเลาะกันแล้วแล้วก็ขับขับพาวนอยู่นั่นแหละ
แล้วก็ล็อกรถไม่ยอมให้คนไทยทั้งสองคน
ใช่เป็นหลังคาใสๆทีเนี้ยอย่างที่เห็นคนไทยเราก็ด้วยความเคยชินแหละนะเราก็หยิบ Let me.

ขอดู ใบ อ นุญาต ขับร ถละ Other taxi to here. Is my list. All of all. This is my license and taxi.
เนี่ย เขาก็โชว์ก็เนี่ย

เป็นใบกระดาษ เออมีใบอนุญาตถูกต้องคุณจะมาหาว่าผม ใบอนุญาตถูกต้อง
ได้ยังไง ก็เนี่ยก็เห็นไหมล่ะก็แอปมันขึ้นแบบนี้ไม่ได้พูดตัวเลขขึ้นมาลอยๆ ราคาที่คิดผมก็ขึ้นตามแอปนี่แหละ

รถ ก็ไม่ยอมอยู่ก็ขับไปเรื่อย
แล้วทำยังไงทำอะไรไม่ได้เขาก็ถ่ายคลิป
ทีนี้จริงมีจังหวะช่วงหนึ่งตอนช่วงแรกสุดเลย

จังหวะนี้เขาหันมา
เขาหันมาแล้วเหมือนเห็นว่าเหมือนจะถ่ายคลิปเขา
ก็เลยเอามือมาปัด แต่นี่คือการปัดครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกปัดไปแล้วรอบนึงแล้วไอ้โทรศัพท์เนี่ยไปกระแทกปากของผู้โดยสารผู้ชายด้วย

คือพอคนไทยสองคนนี้เห็นว่าท่าทางจะถูกแท็กซี่ที่ปารีสโกงค่าโดยสารแน่
แล้วไม่รู้จะทำยังไงก็เลยยกโทรศัพท์มือถือตัวเองขึ้นมาถ่ายคลิป
ถ่ายเนียนอะพยายามทำเป็นถ่ายเนียน

แล้วก็รอบแรกที่โดนปัดไปกระแทกปากผู้โดยสารผู้ชาย
ผู้โดยสารผู้ชายก็พูดเลยว่าคุณทำแบบนี้ถือว่าทำร้ายร่างกายผมนะ
คุณทำร้ายผมนะ ไปสถานีตำรวจไหม
เดี๋ยวลองฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยเราลองคัดมาช่วงหนึ่ง
ความจริงแล้วคลิปเนี่ยเขาลงเอาไว้เนี่ยยาวมาก นะ ใช่ค่ะ Two hundred to go. Arrête avec tes photos. Pourquoi photo?
ใช่ค่ะ
Didn't hit you, alright? Why did you hit him? I'm go to police après. I didn't take. Outside. I'm take photo outside, man. เนี่ยจังหวะเนี้ยที่มันไปกระแทกปากเขาด้วย เพราะว่าปัดอย่างแรง

สุดท้ายแล้วบทสนทนาแบบนี้ดำเนินอยู่ในรถอย่างนี้ค่ะ
ฝ่ายผู้โดยสารก็บอกว่าเดี๋ยวจ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบ คุณไปส่งผมที่โรงแรม

คนขับแท็กซี่ไม่ยอมจะเอาสองร้อย
คือถ้านับจากคลิปที่คนไทยสองคนนี้ถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยนะ

แสดงว่าเวลานานมากนะระยะเวลาที่เจอเหตุการณ์
แล้วเขาลงจากรถไม่ได้อยากลงบอกให้หยุดไม่รู้กี่ครั้งก็ไม่ยอมหยุดให้ลง
สุดท้ายไปจบลงที่ว่าจ่ายสองร้อยแต่คุณต้องขับไปส่งให้ถึงโรงแรม

ตอนแรกจะบอกว่าจ่ายมาก่อนแล้วจะให้ลงแล้วก็ไปเรียกแท็กซี่ต่อกับโรงแรมเอง
คนไทยก็ไม่ยอมบอกงั้นไปสถานีตำรวจเลย
สุดท้ายแล้วก็ยอมจ่ายไปแล้วก็กลับโรงแรมได้
ปรากฏว่าคลิปนี้พอกลายเป็นไวรัลที่ฝรั่งเศสค่ะ
แท็กซี่นี้เถื่อนจริง

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามหาตัวคนขับคนนี้อยู่แล้ว
เพราะว่าเอาพูดง่ายเลย
มันเป็นกระดาษแบบกระดาษปริ้นต์อันเล็ก
หรือใบอนุญาตขับรถอย่างของแท็กซี่บ้านเราเนี่ย
ยังมีหน้าตามีรหัสมีเบอร์อะไรชัดเจนมีใบรับรองถูกไหมคะ
แต่อันนี้เป็นแค่กระดาษสี่เหลี่ยมเล็กเองที่เขาโชว์ให้ดู

บ้านเขาเมืองเขาใช้บัตรแบบไหนอะไรยังไง

ถูกค่ะเพราะบางทีก็แลกกะขับกัน

ใครบอก Thailand only ปารีสก็มีจ้า